เคยได้ยินการแห่ผีกระด้งไหม?
ผีกระด้ง ผีกระด้งนะครับ แห่แม่สีผีกระด้งนะครับ
เป็นประเพณีโบราณที่นี่เขาเรียกว่าการทำบุญกลางบ้าน
นี่ครับ บรรยากาศแบบนี้แหละครับเขามีกันยำค่ำๆนะครับ
เป็นการแห่แม่ศรีผีกระด้งอยู่ที่อำเภอกเกาะจันทร์ นี่นะ อ๋อนี่ฮะ ครับ
นี่หมู่บ้านหนองมะนาวอำเภอกเกาะจันท
สืบสารประเพณีท้องถิ่นจัดประเพณีบุญกลางบ้าน
และแห่แม่ศรีผีกระด้งประจำปี สองพันห้า
ที่สนามกีฬาชุมชนที่สิบนะครับ

เล่นกันในลานบ้านกว้างนะครับในช่วงเทศกาลสงการ
โดยเป็นการเล่นเพื่อความสนุกสนานและหาของที่หายไป
จะเล่นกันในเวลากลางคืนโดยเริ่มจากการสังเวยเจ้าที่

จากนั้นผีกระด้งก็เวียงมีการเหวี่ยงผีกระด้งนะครับ

ต่อมาก็เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้ที่โดนเข้าผีนะครับ
นั่งบนครกตำข้าวที่คว่ำอยู่กลางลานบ้านนะครับ
เดินไปคำตาปิดตาไปนะครับผูกตา
จุดทูปตั้งจิตให้ผีกระด้งเข้า
นี่ครับภาพบรรยากาศเห็นแบบนี้นะครับ
ผู้เล่นคนอื่นล้อมวงร้องเพลงก่อนที่คนเข้าผีจะลุกขึ้น

ไปรอบโดยพี่เลี้ยงก็ตามไปด้วยหนึ่งคน
ก่อนจะมานั่งที่ครกแล้วผีก็ออกไป
ชาวบ้านบอกว่าร่วมกันจัดงานเพื่อสืบทอดประเพณีดีงามของชุมชน
ที่ได้รับการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในระดับจังหวัดนะครับ
คือเขาจะออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกายเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านชาวบ้านตั้งแต่โบราณ

ของวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อมาประยุกต์เป็นเรื่องของการออกกำลังกาย

เคยเคยไหมฮะ ยกไปกระด้งกระด้งกระด้งฝัดข้าวนี่แหละนะครับเอากระด้ง ไม่เคยเลย
เป็นภูมิปัญญาเพราะว่าแถวพื้นที่ชนบุรีแถวนี้นะครับ
ประเพณีชาวนาและมีการวิ่งควายด้วยไง
ประเพณีท้องถิ่นแบบนี้ก็จะมีบุญกลางบ้านนะครับ